กระแสฮิตฟีเวอร์ตอนนี้ลุกลามไปทั่วพระนคร
ไปยังหัวเมืองต่างในเมืองสยาม
ไม่พ้นถึงที่นี่ครับ

จังหวัดเชียงใหม่เขาก็ฮิตเหมือนกัน
โอ้โหเกาะกระแสในการแต่งชุดไทยในการสร้างบรรยากาศในคลินิก
เพื่อลดความเครียดให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้นะครับ

ในสายตาของข้านั้นไม่เคยมีผู้ใดนอกจากอเจ้าคนเดียวเลย

คนนี้นี่โอ้โหดูสิครับแม่หญิงกรเกต

แม่หญิงกาลเกตจะสู้แม่หญิงกะละมังอย่างนี้ฉันได้เหรอ ฮะ

คุณกระมังใหญ่ไปอย่างที่ผมเคยบอกคุณนะแม่หญิงการบูล

ใช่แล้วครับที่นี่เป็นคลินิกนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นร่างจำลองจำแรงมานะครับ
กับอเจ้ากรเกตแล้วก็มีสองคนที่เป็นคู่หูกัน

พี่ผินพี่แย้มพี่ผินพี่แย้มนะ

เขาบอกว่ามาสร้างสีสันนะครับให้กับผู้ที่มารับบริการตรวจโรค
ซึ่งปกติแล้วคนที่มารับบริการที่คลินิกแห่งนี้นะครับ

แล้วก็รณรงค์ให้ผู้คนนั้นรู้จักในการป้องกันเรื่องการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการแต่งชุดไทยมาแบบนี้ก็เพื่อสร้างบรรยากาศไง
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับบุคลากรของคลินิก
รวมไปถึงทั้งผู้ที่มารับบริการด้วยนะครับ
พยาบาลหรือแม้แต่ฝ่าย
ที่พนักงานทุกท่านเห็นไหมฮะแต่งตัวนี่โอ้โห
เป็นชุดไทยย้อนยุคกันทุกคนเลยทีเดียว
ที่สำคัญเมื่อสักครู่เห็นไหมเขาเสิร์ฟมะม่วงน้ำปลาหวาน
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเลยอ๋อเจ้ามะม่วงน้ำปลาหวาน ไหล ถูกต้อง แล้วแถมให้

นี่ด้วยน้ำดอกอัญชันให้ดื่มให้มันคล่อง
เขามีแต่รับยาฮะไม่ใช่ออกยา

พอทำแบบนี้แล้วก็สร้างสีสันให้เป็นอย่างดี
เพราะว่าผู้ที่เขามาตรวจโรคเอชไอวีเนี่ย

นะครับแล้วที่สำคัญนะ

คลินิกที่นี่เขาเปิดทุกวันแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
รวมไปถึงผู้ที่มาขอตรวจเนี่ย
ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย
จะถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับเป็นอย่างดี

บางทีผู้ที่มารับบริการเขาจะเครียดอย่างที่บอกไปรู้สึกเป็นกังวล
การจัดกิจกรรมแบบนี้เกาะกระแสในช่วงที่กำลังฮิตกันอยู่
ก็ถือว่าช่วยลดความเครียดแล้วก็สร้างสีสัน
ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวที่สำคัญโอ้ยมะม่วงน้ำปลาหวาน

แล้วได้ทานมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยนะ
จริงแล้วก็คืออยากจะให้ทุกคนนี้แหละไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะ
เราไปตรวจแล้วก็มีวิธีการรักษาได้เดี๋ยวนี้ดูดิ
คือพยาบาลต่างบุคลากรต่างในคลินิก
เขาพยายามสร้างบรรยากาศให้แบบว่า
ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงสนิทสนมการคลายความเครียดลงไป
เรื่องแบบนี้ต้องให้ความรู้เยอะนะครับ